หน้าฝนระวังงูกันด้วยนะคุณผู้ชมเพราะบางทีงูมันจะชอบเลื้อยเข้ามาในบ้าน
แต่บางตัวมันไม่เลื้อยมาเฉยมันเลื้อยมาแล้วก็มาฉกคนที่นอนอยู่เลยอะค่ะ

ขอรันไปก่อนละกันไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้ว
อะจากคลิปนะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้นอน
ไขว่ห้างแบบเอกเขนกเอ็นกายอย่างสบายใจ

มีงูเนี่ยมันเลื้อยเข้ามาทางประตูหน้าบ้านมาอย่างไวอะ

แต่เธอคงตาไวอะเหลือไปเห็นนะก็รีบลุกขึ้น

แต่สุดท้ายมีคนมาช่วย

ส่งงูตัวนี้กลับดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เพราะมันแบบเลื้อยไว

บางคนบอกงูมองไม่เห็น
แต่ว่ามันอาจจะสัมผัสจากคลื่น
หรืออะไรแบบลักษณะของการแบบ

มันก็เลยคิดว่าคนเป็นอาหารหรือเปล่า

มันก็คงจะสัมผัสตามสัญชาติยานของมัน

มันริอาจเข้ามาในบ้านของคุณ

นะ ก็ได้ข้อมูลเยอะจาก

งูสิงหางลายที่จังหวัดอ่างทอง

เฮ้ยทะเบียนอะไร
แม้ทำไมไม่ถามว่าช่วยงูออกมาได้ยัง
จริงก็รู้แหละว่าต้องช่วยออกมาได้ไงคะ
แต่ก่อนที่จะพาไปดูเรื่องของทะเบียน
ไปดูการจับงูสิงหางลายตัวนี้กันก่อน
ซึ่งทีมกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
เขาก็ช่วยกันเอาอุปกรณ์ออกมาจับงูค่ะ

ห้องเครื่องของรถเก๋งคันนี้นี่แหละค่ะ
รถเก๋งคันนี้หมายเลขทะเบียน

ริมถนนสายเลี่ยงเมืองเขตเทศบาลเมืองอ่างทองนะ

งูสิงหางลายตัวยาวหนึ่งเมตร

แล้วมันก็หนีเข้าไปบริเวณซุ้มบังโครนตรงนี้

ทีมกู้ภัยก็ต้องถอดซุ้มบังโครนออกมาแบบนี้ซุ้มล้อนะ
แล้วเอาไม้คีบแยคีบดึงคีบออกมาดึง
จะตัวขาดไหมเนี่ยตัวไม่ขาดแต่ตอนตอนแรกหนึ่งเมตร

มันงูหรือยังยืดเออไม่ใช่ยังยืดเนอะ

จนสุดท้ายก็ช่วยมันออกมาได้สำเร็จแบบนี้เห็นไหม
ออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะไปปล่อย
มันคืนสู่ธรรมชาติที่มันควรจะอยู่
ชาวเน็ตผู้ที่นิยมตัวเลขเขาก็ขอส่องโอ้ยงูบัง
อย่าบัง หางงู อะมันบอกหลบให้ก็ได้สบายใจ อุ้ย ตายแล้ว
เขาก็คิดว่าตัวเลขต่างที่

มันก็จะมาพร้อมกับเรื่องราวของความเชื่อ

แต่อย่างนี้เราไม่ได้บอกว่ามันคือการแบบจะมาให้โชคให้ลาบอะไรนะคะ
แล้วแต่วิจารณญาณส่วนบุคคลของคุณผู้ชมเลย
แล้วแต่เอาที่สบายใจไม่ว่ากัน